เหตุการณ์นี้ค่ะที่เราชวนคุณผู้ชมคุยเอาไว้นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของเด็กแว้นเด็กวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ประลองความเร็วกัน
คือปัญหาเด็กแว้นเนี่ยมันมีหลายพื้นที่เป็นปัญหาที่คนโอ้โหเดือดร้อนรำคาญใจจริงอะ
แต่ว่าครั้งนี้เด็กแว้นกลุ่มนี้ไปซิ่งไปแข่งไปยกล้อกัน
ที่บริเวณนี้ค่ะหน้าวัดพระแก้วเป็นเส้นพระบรมมหาราชวังตรงนั้นน่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้มีงานสำคัญจุดตรงนั้นมีการประดับประดาไฟ
มีซุ้มดอกไม้ให้คนไปดูความงามของถนนเนี่ย
สองฝากฝั่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คนที่ถ่ายคลิปไว้ได้เนี่ยเอามาเผยแพร่คลิปนี้ไม่ไม่นานหรอกฮะ
ไม่กี่วิอะฮะเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
แต่คนบอกโอ้โหเห็นแค่นี้ก็ คือสุดจะบรรยายจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนเหล่านี้
ใช่ค่ะคือทางตำรวจบอกว่าเขาห้ามอยู่แล้วอืม
ห้ามแข่งรถที่บนท้องถนนสาธารณะนะคะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยควบคุมตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็คือคนที่ไปแว้นน่ะนะได้สองคนเอามาว่ากล่าวตักเตือน
แต่ไม่ได้ดำเนินคดีเพราะสองคนนี้จอดรอกำลังจะแว้น
ข้างข้าง อ่าจอดรอดูอยู่อืมแต่ทีเนี้ยมันมีคนที่แว้นเลยแล้วก็ยกล้อเลยอะ
ก็คือคนที่อยู่ในคลิปตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้ว
ก็เป็นเยาวชนอายุไม่ถึงสิบแปด แต่ว่าข้างข้างสองข้างทางเนี่ย
บางคนเขาก็เป็นประชาชนทั่วไปนะ ที่เขาขี่จั กรยานยนต์ไป ใช่ค่ะ
เพื่อไปชมไฟ ประดับตกแต่งต่างเมื่อวานนี้นะครับ
ในพื้นที่แถวแถวนั้นแต่บางคนก็คือกลุ่มที่มาแบบมารอกัน
คือตำรวจบอกว่าไอ้ที่ไปรอเตรียมแว้นเนี่ยถูกควบคุมตัวไปแล้ว
แต่ยังไม่ได้ดำเนินคดีอะไรเพราะยังไม่ได้แว้นไง ซึ่งก็ได้แค่สองคน
ใช่ถูกแต่ไอ้คนที่แว้นเนี่ยยังจับไม่ได้แต่ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าเป็นใครค่ะ
สองคันนี้ใช่ไหมที่ยกล้อใช่ค่ะคลิปนี้คนตำหนิเยอะมากอะ
คนที่อยู่ในคลิปทำแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
คนที่เขาโพสต์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเมื่อวานมีกลุ่มรถจักรยานยนต์เยอะเลยนะคะ
ต่างก็เดินทางมาชมการประดับไฟถนนช่วงถนนราชดำเนินช่วงพระบรมมหาราชวัง
คนโพสต์เขาบอกว่าจังหวะที่กำลังหามุมถ่ายรูปสวยอยู่อะค่ะ
ช่วงประมาณสี่ทุ่มเริ่มเห็นกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาเร็ว
ยกล้อโชว์แล้วก็มีเด็กแว้นกลุ่มอื่นอื่นที่อยู่แถวนั้น
เห็นว่าซิ่งได้ ยกล้อโชว์ได้ก็เริ่มทำตามบ้าง
แต่ก็มีการจับกลุ่มนะคะกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มนี้
ตำรวจมาไล่กลุ่มเด็กแว้นให้ออกจากพื้นที่ไป แต่คลิปเนี้ยพอแชร์ออกไป
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากถึงแม้ว่าตำรวจจะมาดำเนินการในภายหลัง
คนก็ถามถึงตำรวจในพื้นที่เหมือนกันว่าแล้วปล่อยให้มันเข้ามาได้ยังไง
ตั้งแต่แรกอะไรแบบนี้ปล่อยให้มันเริ่มแว้นกันได้ยังไง
แสดงความคิดเห็นเยอะนะคะโดยเฉพาะพื้นที่สาธารณะ
แล้วก็เป็นพื้นที่ชั้นในแบบนี้
โพสต์แบบนี้นะคะว่า เจ้าของคลิปที่เขาโพสต์คลิปนี้ในเฟซบุ๊คของเขาเนี่ยถูกคนด่าเยอะเลยค่ะ
ทำไมฮะ นึกว่าเป็นแก๊งเดียวกันกับเด็กแว้นไปถ่ายคลิปแล้วก็มาโชว์ความเก๋าความแว้นความยกล้อไง
จริงแล้วคนโพสต์อะเขาไม่เกี่ยว เขาเป็นคนถ่ายแล้วเอามาโพสต์ลงโซเชียลเฉยแต่คนไปถล่มเขาแบบโอ้โหใน เฟซบุ๊ก เยอะมาก
เขาไม่ได้เป็นพวกเดียวกับพวกนี้ นะ เขาไม่ เกี่ยวเขาแค่ไปเที่ยวงานไปดูไฟเขาเห็นเขาถ่ายเอาไว้ก็เลยโพสต์ลง เฟซบุ๊ก
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้ช่วยผบตร.
พร้อมด้วยพลตำรวจโทสุธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลประชุมด่วนเลยนะคะ

ผู้กำกับ สนชนะสงครามชุดสืบสวนสนชนะสงคราม
ต้องมาชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเป็นพื้นที่ของสนชนะสงครามนะคะ

ผู้ช่วยผอบตรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

แต่ทางสนชนะสงคราม

รองผู้กำกับการจราจรสนชนะสงคราม

รู้แล้วว่าเด็กแว้น

เบื้องต้นเป็นเยาวชนอายุไม่ถึงสิบแปด

ควรจะนำตัวมาพบตำรวจให้เร็วที่สุดนะคะ

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจ
รู้เรื่องแล้วสั่งการกำชับไปแล้วกำชับไปยังทางกองบัญชาการตำรวจนครบาน

มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ให้เร็วที่สุดจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่าง
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนประชาชนที่เห็นเหตุการณ์มีเบาะแส
แจ้งไปได้นะคะที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง ที่ หนึ่งห้าเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็มีเพจเฟซบุ๊คของตำรวจเขาก็โพสต์เอาไว้เหมือนกัน
ว่าอินบ็อกซ์ไปได้นะแจ้งไปได้ตลอดเวลา
ถ้ายังเป็นเด็กเป็นเยาวชนจริงกรณีนี้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องเอาให้เข็ดนะฮะ
ใช่ค่ะ จะมาบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้ลูกหลานไปทำอะไรลูก
ฉันแค่ไปยืนดูเฉยปกติไม่ได้เป็นคนลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่ได้
แล้วก็ไอ้ร้านที่แต่งรถให้ ค่ะ ท่อเสียงดังอะไรพวกนี้เนี่ยตามไปให้ถึง
ไม่งั้นไม่เข็ดนะคะเบื้องต้นก็จะเป็นข้อหาขับขี่รถประมาทหวัดเสียว
แข่งรถในทางสาธารณะข้อหาโทษมันอาจจะไม่หนักมากบางทีไม่เข็ด
โทษไม่หนักหรอกฮะ แต่สถานที่ที่กลุ่มนี้ทำเนี่ยอันนี้ถือว่า แย่มากนะครับ ไม่เข็ด ค่ะ ใช่